นี่ก็คือภาพสดหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
นี่ค่ะได้เห็นรถพยาบาลมาอีกหนึ่งคัน
ก็คือคันที่รับจากฮอเมื่อสักครู่

ก็นำขึ้นรถพยาบาลแล้วก็พาไปส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
แล้วก็จะมีจุดของคุณภูริพัฒน์ที่รอรถของหน่วยซิลที่จะนำมาส่งที่ลานจอดฮอที่จะขึ้นจากถ้ำหลวง
ขอบคุณขอบคุณนะครับคุณภูริพัฒน์ครับ

เดี๋ยวถ้าหน่วยซิลออกมายังไงก็ส่งเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ
ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินนะคะอยู่ในพื้นที่นะคะเนี่ยค่ะก็
อย่างที่บอกนะคะว่าทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนต้องไปที่เดียวกัน
หน่วยซิลอีกสี่คนที่ประกบทีมหมูป่ามาตั้งแต่วันแรกก็จะไปที่นี่เหมือนกัน
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ ครับ
เพราะว่าวันที่ไปค้นหาเจอที่จุดเนินนมสาวเราก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
ใช่ค่ะ มีหมอภาคประกบดูแลอยู่ตลอดเลยเท่ากับว่าเขาก็อยู่กับความชื้น
อยู่กับอากาศในถ้ำอยู่กับความหนาวเย็นอยู่กับน้ำที่ท่วมอยู่

ในวันแรกเนี่ยท่านผู้ว่านโรงศักดิ์บอกว่ามีหน่วยซิลอยู่กับทีมหมูป่าเจ็ดคน
แต่มาณวันนี้ก็คือเหลือสี่คนนะคะ
จุดที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณพัชรวรินทร์อยู่นะครับ
เดี๋ยวจะรายงานเข้ามานะครับว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับ

คุณพัชร วรินทร์ครับ เมื่อไม่ถึงหนึ่งนาทีที่ผ่านมานะคะ เราก็เห็นภาพที่น่าประทับใจนะคะ
ก็คือหมูป่าคนที่สิบสองค่ะ เข้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ระหว่างที่รถพยาบาลแล่นผ่านบรรดาสื่อมวลชนบนถนนสนามบินนะคะ
สื่อมวลชนและประชาชนริมสองข้างทางปรบมือเสียงดังค่ะด้วยความดีใจ
แล้วก็เป็นภาพที่น่าประทับใจอย่างยิ่งนะคะ
จนกว่าทางทีมหมูป่าคนที่สิบสองเข้าถึงโรงพยาบาลค่ะ
ก็คือตอนนี้เท่าที่เราตรวจสอบก็คือสิบสองคน
ตอนนี้ สิบสอง คนค่ะ สิ้นเสียงเฮลิคอปเตอร์ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสองนาทีที่ผ่านมานี่เองค่ะ ครับ ค่ะ
เมื่อเฮลิคอปเตอร์ลงที่สนามบินเก่าเชียงรายนะคะ
ก็จะลำเลียงทีมหมูป่าคนที่สิบสองเนี่ยค่ะ
ขึ้นรถพยาบาลระยะทางเจ็ดร้อยเมตรนะคะใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีค่ะ
ค่ะภายในโรงพยาบาลเขามีการจัดสรรให้สำหรับทีมหมูป่าทั้งสิบสามคน
หน่วยซิลอีกสี่คนนี่ลักษณะไหนยังไงคะอยู่ในส่วนเดียวกันไหมคะ
โรงพยาบาลจากตึกอุบัติเหตุ สิบสี่ ชั้นนะคะ
จัดชั้นแปดให้เป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจค่ะ
ที่จะรองรับทั้งสิบสามคนแล้วก็หน่วยซิลนะคะ
ตอนนี้ค่ะทางทีมแพทย์บอกว่าห้องนี้เรียกว่าห้องแยกโรคค่ะ
ก็คือว่าสี่คนแรกตั้งแต่วันที่แปดกรกฎาคมนั้นนะคะ
ก็จะอยู่อีกล็อกหนึ่งสี่คนเมื่อวานนี้ก็จะอยู่อีกล็อกหนึ่ง
ส่วนวันนี้ก็จะแยกสัดส่วนกันแต่ว่าทั้งสิบสามคนอยู่ในชั้นเดียวกันค่ะ
ก็คือว่าทุกคนนะคะก็จะมีการประเมินอาการ
ก็คือว่าส่งผลไปตรวจนะคะว่าจะมีการติดเชื้อใดหรือไม่ภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นเชื้อที่เป็นเชื้ออุบัติใหม่นะคะ
ก็จะตรวจส่งตรวจที่กรุงเทพมหานครก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเช่นเดียวกัน

เจ็ดวันต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
ค่ะคุณพัชรวรินอยู่กับเราก่อนนะคะอย่าเพิ่งวางสายนะคะ

ใช่ค่ะ อ่าเดี๋ยวก็คงจะ
ขึ้นรถพยาบาลโรงพยาบาลแล้วก็มาที่จุดที่คุณพัชรินอยู่
ใช่แล้วเดี๋ยวจะให้คุณพัชรวรินได้เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะเนี่ยค่ะ